ทุกผู้ชมครับมีชาวบ้านที่จอดรถอยู่ในลานจอดรถของหมู่บ้านเอื้ออาทรเมืองใหม่บางพลีที่สมุทรปราการ
แล้วอยู่ดีรถเนี่ยมีรอยถูกกรีดเป็นทางยาวเลยนะฮะทีนี้ก็ต้องไปไล่หาแหละว่าเป็นฝีมือใคร
ไปดูนะครับกล้องวงจรปิดที่เขาสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
ไปจอดทับที่เขาเหรอหรือมีปัญหาอะไรยังไง
นี่เจ้าของรถเองเขาก็ติดใจสงสัย
นะครับเขาเลยไปหาหลักฐานนะครับผู้หญิงคนนี้นะฮะ

จอดอยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรเมืองใหม่บางพลีโครงการ๔
ตึกเก้าสิบนะครับในพื้นที่อำเภอบางสาวทง
จังหวัดสมุทรปราการ แน่นอนว่า
มันก็เกิดความเสียหายทุกผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปนะครับได้เจอกับรอปภ.
ของหมู่บ้านนะฮะบอกว่าคนก่อเหตุไม่ได้พักอยู่ที่นี่นะครับแต่กล้อง
วงจรปิดเนี่ยสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ไม่ได้ก่อเหตุครั้งเดียว
นะฮะมาก่อเหตุสองรอบ ครั้งแรกเนี่ย มาก่อนเนี่ยสิบสองเมษายนวันนั้นใส่
เสื้อสีขาวขี่จักรยานยนต์มาอีกครั้งหนึ่งคราวเนี้ยอันนี้นี่ฮะ
อันนี้สิบสองเมษายนใส่เสื้อสีขาวนี่ขี่จักรยานยนต์คันนี้เข้า
แล้วมากรีดรถชาวบ้านเขา อีกครั้งหนึ่งก็คือนี่ฮะสิบห้าเมษายน
เสื้อสีน้ำเงินซึ่งมีภาพกล้องวงจรปิดตรงรถกระบะสีขาว ค่ะ
ที่ถือสิ่งของอะเหมือนกับพวงกุญแจฮะนี่ลูกกุญแจเนี่ยแล้ว
ก็ไป กรีดครูดไปเลย กรีดเสร็จ สมใจแล้ว ก็ขี่จักรยานยนต์
ของตัวเองออกจากหมู่บ้านไป เราได้คุยกับ เจ้าของรถนะ
เจอคุณลุงของเจ้าของรถ คุณลุงเนี่ยบอกว่าได้คุยกับ
หลานสาวแล้วนะเจ้าของรถเป็นหลานสาวนะครับวันนี้ไปทำ
งาน หลานสาวบอกว่าหลังจากเห็นรถเนี่ยมีรอยก็มาขอดูกล้อง
จรปิดแล้วก็เอาคลิปเนี่ยไปโพสต์เพื่อตามหาคนก่อเหตุ หลัง
จากนั้นไม่นานคุณเข็มมาสอน ป้าแกติดต่อมา เพราะว่าเขาโพสต์
ติ๊กต๊อกเอาไว้ป้าติดต่อมาหาเจ้าของคลิปบอกเดี๋ยวจะมา
ชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมดนะแล้วถามว่าทำไปทำไมอะป้า
แกบอกแกเข้าใจผิด คิดว่ารถของผู้เสียหายเป็นรถของ
คู่กรณีที่มีเรื่องขัดแย้งกันอยู่ ก็เลยไป กรีดรถเขา ค่ะ
คือรถใครป้าก็กรีดไม่ได้นะ เออซึ่งตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของ
เจ้าของรถกับทางฝั่งของคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาก็นัดหมายกันแล้วเดี๋ยวจะมา
เจรจาตกลงค่าเสียหายกันนะครับ
แล้วก็ได้เจรจาเรื่องชดใช้อะไรกันบ้างหรือยัง

ใช่ใช่ก็คือทางหลานคุณลุงเจ้าของรถก็ ยินยอมแล้ว ยินยอมแล้วครับ โอ้ตายแล้ว

เดี๋ยวนี้หลักถงหลักฐานกล้องอะไรเขาเยอะแยะไปหมดไปทำอย่างนี้ได้ยังไง นะคะ